สักหนึ่งงานแห่แห่แห่

แห่ไปขอเมีย
งานนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้วก็เจ้าบ่าวอดแต่งแน่เลย

ทำสิ่งนี้จะไม่ได้แต่งงาน
แล้วคุณก็ถามเขาทำอะไรให้ดิฉันถาม เอ้ยเนี่ยดิฉันสงสัยแล้วกำลังจะถาม
อ้าวแล้วคุณจะ ถามว่าเขาทำ อะไรพอเขาคุณชนะถาม เสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ

คุณก็มัวแต่ถามคุณก็หยุดให้เขาพูดด้วย

เขาบอกว่าเขาทำอะไร

คือตั้งคำถามในใจว่าเขาทำอะไรไง

ไปหาคำตอบพร้อมกันน้องไปตองคุณชิสา

เขาสับไม้โบ๊ะไปเนี่ย
ถ้าสับไปแล้วไม่ขาดในสับเดียวโบ๊ะเดียว

เขาจัดขึ้นที่หมู่บ้านป่าไร่อำเภอศรีธาตุ

คู่บ่าวสาวชาวภูไทย

เขาจะมีการทำพิธีสับท่อนไม้

ต้องเป็นคนกลางเท่านั้นนะถึงจะสามารถทำพิธีกรรมนี้ได้

ก็มีการถกเถียงกันอยู่สักพักเหมือนกันว่าจะต้องให้ใครเป็นคนกลางดี
แต่ดิฉันว่าต้องเป็นคนที่แบบเคยทำ
ใช่ไหม แล้วเป็นคนที่แม่นเมื่อกี้โบ๊ะเดียวขาดครึ่งคุณดู
เพราะว่าถ้าหากไม่โบ๊ะเดียวขาดครึ่งเจ้าบ่าวอดแต่งนะครับ

ถ้าไม่ขาดครึ่งนี่เชิญเอาขบวนกลับไป
เจ้าสาวยืนรอเสงเลย
ดิฉันเป็นเจ้าสาวแอบตัดไม้เหรอ

คืองานนี้ชาวบ้านคนกลางเข้ามาสับไม้ให้ขาดเจ้า
เจ้าบ่าวเองก็เข้าไปที่บ้านของเจ้าสาวก็ทำพิธีต่อได้
ก็แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้
คือเขาเชื่อว่าการสับแบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล
คล้ายกับการเสี่ยงดวงในงานแต่ง

น่าจะมีเรื่องราวที่มากกว่านี้
รวมไปถึงบรรยากาศของงานแต่งในวันนั้น
นอกเหนือจากการแค่สับไม้นะจ๊ะ

ซ้อมนี่จะจะสับเนี่ยสับประจำเลย

จะออกเจ้าออกเรือนไม่ใช่แค่ผู้หญิง โอ้โหผมไม่ได้พร้อมแค่เรื่องการกับข้าว ลงเลี้ยงดงเลี้ยงเด็ก คุณพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณทำกับข้าวแล้ว
ผมก็เป็น ผมเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดแล้ว เอ้ย คือคุณเลี้ยงเด็กตั้งแต่คุณเป็นวัยรุ่นน่ะจนตอนนี้เขายังไม่เลิกเลี้ยงเด็กเลย โอ้โหคุณชนะเลี้ยงแบบนี้นี่เอาตัวให้รอดด้วยนะ